เพราะว่ามีกำแพงที่ตัดคุมเข้มความปลอดภัยถึงสิบชั้นด้วยกัน
พื้นที่โดยรอบประมาณ สองพัน กว่าไร่
เดี๋ยวจะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปทำความรู้จักให้มากขึ้น

เพราะว่าพื้นที่กว้างใหญ่ภายศาลเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของวัดพระธรรมกาย
คือเมื่อ สี่สิบหก ปีก่อนนะครับ
ที่วัดแห่งนี้พื้นที่แห่งนี้จุดเริ่มต้นนี้
มีพื้นที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่เท่านั้นเอง
หลังจากนั้นก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาจำนวนเพิ่มมากขึ้น
เลยขยับขยายพื้นที่จนกระทั่งมีพื้นที่มากถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
พื้นที่จำนวนมากแบบนี้เองครับคุณผู้ชมครับ
นั่นเองทำให้หลายคนยังนึกภาพไม่ออกว่า
ไร่นี้กว้างใหญ่ภัยศาลขนาดไหน
จำลองภาพให้คุณผู้ชมเห็นว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับนี่ครับ
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
อาคารเดี่ยวแบบนี้ที่ใช้รองรับผู้โดยสารทั้งในประเทศ
แล้วก็ระหว่างประเทศซึ่งอาคารเดี่ยวแบบนี้
มีพื้นที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง ไร่
ถ้าหากเปรียบเทียบกันแล้วต้องใช้พื้นที่มากขนาดไหน
หากจะเทียบกันกับอาคารเดี่ยวและพื้นที่ทั้งหมดของวัดพระธรรมกายนะครับ
จะต้องมีการก่อสร้างอาคารลักษณะแบบนี้ประมาณสัก หกถึงเจ็ด อาคาร
จึงจะได้พื้นที่รวมแล้วมากเท่าๆกันกับอาณาจักรวัดพระธรรมกาย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ครับ
ใน สองพัน กว่าไร่นี้มีพื้นที่ส่วนไหนบ้าง
แบ่งจุดโซนต่างๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ

ส่วนแรกครับคือบริเวณด้านหน้าของผมนี้นะครับ
คุณผู้ชมที่มีสีแดงขึ้นอยู่ณขณะนี้

ตั้งแต่มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี
สภาธรรมกายสากล
มหาธรรมกายเจดี
จนกระทั่งถึงอาคารภาวนา หกสิบ ปี

รวมแล้วประมาณสัก สองพัน ไร่ด้วยกันครับ

หอฉันคุณยายอาจารย์จันขนนกยูง
อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์จันทร์ขนนกยูง

ก็จะเชื่อมต่อกับวัดพระธรรมกาย
โดยประตู ห้า แล้วก็ประตู หก นะครับ

หอฉันคุณยายอาจารย์นะครับคุณผู้ชม
รวมทั้งก็จะมีถนนคลองแอนเนี่ย

ประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่

น่าจะ สันนิษฐานได้นะครับว่า

ตั้งของทั้งกุฏิดาวดึงที่มีสีแดงขึ้นนะครับ อาคารที่พัก
สงฆ์มหาวิหารคุณยายอาจารย์เป็นต้น ดังนั้นนี่เลยเป็นจุดที่
เจ้าหน้าที่นั้นคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่จำวัดจุดที่พัก
รักษาอาการอาพาธของพระธรรมชโยครับ ที่ขึ้นอยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับ
วิหารคุณยายอาจารย์จันทร์ขนนกยูง คุณผู้ชมครับจากข้อมูลที่รวบรวมมาในวันนี้
แล้วก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นนั้น พื้นที่ตรงนี้แหละครับ
ค่อนข้างจะมั่นใจว่าพระธรรมชโยยังคงอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย
เนื่องจากเหตุผลหลักก็คือว่ามีการเพิ่มกำลังลูกศิษย์ลูกหา
เข้ามาดูแลเข้ามาคุมเข้ม
รวมถึงมาตรการในการที่จะรักษาความปลอดภัย
กำแพงความปลอดภัยกำแพงบุคคลถึงประมาณ สิบ ชั้น

ดังนั้นครับจุดเหล่านี้เลยเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่า
ถ้าหากว่ามีการเข้าบุคคลเข้าตรวจค้นแล้ว
น่าจะเป็นจุดที่มีความตึงเครียดมากที่สุด
นี่คือข้อมูลที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตามกันในช่วงนี้นะครับ